ต่อกันที่เจ๊คนนี้เขาบ้างดีกว่านะคะเดินไปที่ไหนใครก็ต้องหลบเจ๊หมอนจากซิทคอมเป็นต่อนั่นเองนะคะ
หรือว่าพี่ปุ๊ยคุณพี่พระอูลนะฮะพักหลังมาเห็นแกแวะไปแวบมา
เห็นว่าจะไปอยู่เบื้องหลังแบบเต็มตัวเต็มใจ แล้ว หลาย คนบอกว่าเจ๊หมอนจะไม่อยู่เป็นต่อแล้วเหรอ
มีข่าวเมาส์มาพี่แจ๊คคือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าคุณเจ้เขาเนี่ยนะคะเลื่อนขั้นจากผู้กำกับมาเป็นผู้จัดละครไปอีก
แต่ก็ไม่ไว้ว่ามีบ่นนะยุคนี้สมัยนี้ทำละครก็ยากยากเอาใจยากมากจริงทำอย่างนี้ก็ไม่ถูกใจ
แบบนี้ก็จะไม่เปรี้ยงไม่ปร่างมันหลายต่อหลายอย่าง
รวมไปถึงข่าวลือที่บอกว่าเจ๊หมอนเนี่ยจะอำลาซิทคอมเป็นต่อจริงหรือเปล่าเพราะว่าเห็นช่วงหลังเนี่ยมาแวบๆเองนะฮะ
ไปถามเจ๊หมอนพี่พาอูลกันเลยค่ะ
คือรสนิยมของคนเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วมากรสนิยมของคนดูและของคนในประเทศเรามันเปลี่ยนไปเร็วมาก
คนคนเดี๋ยวนี้ ดูอะไรที่ รวดเร็วการเล่าภาษาสมัยก่อน มัน มันไม่ฮิตในสมัยนี้คน
ความนิยมมันไม่เขาไม่ชอบแล้วพอมันมีโซเชียลมีเดียนะคะทุกคนสามารถวิจารณ์ใครก็ได้

เป็นต่อยังอยู่ค่ะแต่อาจจะมีเวลาถ่ายน้อยลงเพราะว่ามันตรงกับคิวคิวคิวละครอันนี้ค่ะ